แต่วันที่สี่มีนาคมเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เกิดกระแสร้อนแรงขึ้นในโลกโซเชียล
หลังจากที่คุณแม่ของคุณแตงโม
ไปออกรายการของพี่หนุ่มกัญชัยแล้วก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้
คือบอกเลยว่าระอุมากนะคะในโซเชียล

ก็อดใจไม่ไหวออกมาแสดงความคิดเห็น
มีรีแอคชั่นเกี่ยวกับการให้สัมภาษณ์ของคุณแม่

พร้อมกับบรรยายความรู้สึกว่า
ขอบคุณคุณแม่ที่ให้กำเนิดเธอมา
เลี้ยงดูป้อนข้าวทำให้เธอทุกอย่าง
ยิ่งโตยิ่งเข้าใจ
ปีแล้วเธอเพิ่งเข้าใจว่า
การเป็นแม่ที่ดีมันยากแค่ไหน
ซึ่งเมื่อวันก่อนก็เป็นวันเกิดของเธอด้วยนะคะ
ในขณะที่พี่พศอานนท์เองนะคะ
โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความบอกว่า

ถ้าเธอยังอยู่เธอคงเสียใจแย่เลย
พร้อมกับบรรยายความรู้สึกเอาไว้ด้วยนะคะว่า
พี่พศบอกว่าไม่สงสัยเลยทำไมแตงโมถึงรักพ่อนัก

ในขณะที่บางคนสู้เพื่อเงิน
อยากให้กระติกออกมาพูดความจริง
ไม่อยากให้เก็บความลับไปจนตาย
เพราะนี่คือทางเดียวที่จะตอบแทนบุญคุณแตงโม
ที่ดูแลเธอและลูกมาเป็นอย่างดี
อันนี้คือสิ่งที่พี่พศโพสต์เอาไว้
เป็นการเตือนสติให้กับใครหลายคนนะคะ
ทางด้านคุณเจนิเฟอร์คิมเองนะคะได้โพสต์ข้อความบอกว่า
ในชีวิตเธอเชื่อมาตลอดเลยนะว่า
เงินซื้อได้เกือบทุกสิ่ง

เพราะเงินซื้อความเป็นแม่ของบางคนได้
อันนี้คือสิ่งที่พี่เจนิเฟอร์คิมโพสต์เอาไว้สะดุ้งเลยนะ
ยังมีอีกหลายคนนะคะคุณผู้ชมหลายคนจริงค่ะ
ทั้งคุณแพทย์คุณวีรภาพคุณเป้ยปานวาดคุณบุโกะ
คือมากมายเหลือเกินในโซเชียลเรารวบรวมมาไม่หวั่นไม่ไหวนะคะ
ทุกคนเนี่ยโพสต์ภาพที่แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกที่ทั้งอึ้งงงมึน
คือมันสับสนกับสิ่งที่คุณแม่แตงโมได้ให้สัมภาษณ์ในรายการนะคุณ
คือเมื่อวานนี้หลายคนบอกว่าฟังสัมภาษณ์คุณแม่ในรายการแล้ว

พอเลี้ยวกลับลำกันเลยบอกว่าโอ้โหขอย้ายข้างดีกว่าขอย้ายฝั่งดีกว่า

บางคนบอกว่าโอ้โหรอติดตามคดีมาตั้งนานมันจบแล้วเหรอ

ที่บอกไงว่าวันที่คุณโบออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ย

เพราะเมื่อวานนี้หลายคนบอกว่าโหไปต่อไม่เป็นเลยจริงอะ
ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันจะจบลงยังไงหรือมันจะจบแล้วจริงนะคะ
แล้วที่สำคัญคือการออกมาให้สัมภาษณ์กับคุณแม่เนี่ย
ทำให้หลายคนเชื่อมโยงไปยังความสัมพันธ์สุดอบอุ่นของคุณแตงโมกับคุณพ่อโสพล
ในช่วงที่คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่
แม้กระทั่งตอนนี้ที่ทั้งคู่ได้จากโลกนี้ไปแล้วนะคะ
มุมเนี่ยหลายคนแสดงให้เห็นว่าการที่แตงโมได้กลับไปหาคุณพ่อของเธอ
มันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะ
เพราะว่าคนที่รักเธอที่สุดอยู่บนฟ้ารอเธออยู่แล้ว

แม้ว่าจะไม่มีความเคลื่อนไหวมานานแล้ว

มีคนเข้าไปคอมเมนต์ส่งพลังใจใต้ภาพสุดท้ายของคุณพ่อและคุณแตงโม

ซึ่งการที่เราได้เข้าไปในไอจีของพ่อโสพลในครั้งนี้
ทำให้เราได้ย้อนไปดูถึงความอบอุ่นความแข็งแกร่ง
ความรักที่ทั้งคู่จับมือฝ่าฟันกันหลากหลายอุปสรรคหลากหลายปัญหานะคะ

โพสต์ไว้ในไอจีพ่อโสเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคม
เป็นภาพที่เห็นด้านหลังของคุณพ่อเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะ
เป็นภาพที่เห็นด้านหลังคุณพ่อแตงโมแล้วก็คุณแตงโมด้วย
คือภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่เขาทั้งคู่กำลังเล่นเอ็มวี
เพลงกลับตัวกลับใจของคุณแดกรายเดอร์
เพลงนี้เนี่ยร้อยล้านวิวนะคุณผู้ชม
คือเป็นการเล่าเรื่องราวนะคะชีวิตของคุณแตงโม
หลังจากที่เจอมรสุมความรักครั้งใหญ่
แล้วก็มีคุณพ่อนี่แหละที่จับมือเธอกลับบ้าน
ใต้ภาพก็คือการเขียนข้อความของคุณพ่อโสนะคะ
นอกจากจะกล่าวขอบคุณทีมงานต่างแล้ว
ช่วงหนึ่งยังบรรยายความรู้สึกเอาไว้บอกว่า
เป็นแฟนกันไม่รักกันก็เลิกได้
แต่การเป็นพ่อลูกไม่รู้จะเลิกกันได้อย่างไร

มันเป็นงานที่ไม่มีวันเกษียณ
ต้องทำไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต

เป็นตอนจบของชีวิตจริงของเรื่องราวทั้งหมด
จริงแล้วตอนก้มลงกอดน้องโม
มีคำพูดว่ากลับบ้านเถอะลูก
ชีวิตเรามีกันอยู่เพียงสองคนอยู่แล้ว

คือเข้าไปอ่านแล้วมันแบบรู้สึกมันทัชใจเนอะ
คือนะตอนนั้นมันก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่พอมาย้อนกลับมาแล้วในขณะที่ปัจจุบัน
เนี่ยเออมันเป็นอย่างนั้นจริง
คุณพ่อพาเขากลับไปอยู่ด้วยกันแล้ว
เชื่อว่าตอนนี้คุณแตงโมน่าจะมีความสุขที่ดีอยู่กับคุณพ่อนะ

ใช่คุณเรือนขวัญนี่หันหน้ามาน้ำตาเอ่อเลยนะจ๊ะ
ซึ่งนอกจากโพสต์นี้แล้วนะคะยังมีอีกหนึ่งโพสต์
หลายคนนำมาแชร์กันจำนวนมากนะคะ
เป็นโพสต์เก่าของคุณพ่อโสเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
คุณพ่อบอกเอาไว้ว่าครอบครัวเรามีกันสองคน
เพราะตัวคุณพ่อได้หย่ากับคุณแม่ตั้งแต่โมอายุสามขวบ
ระเวนอาศัยเช่าห้องพักเช่าบ้าน
ผ่านชีวิตสองคนพ่อลูกกันมาแบบทุลักทุเล
คุณพ่อทำงานเลิกดึกคุณแตงโมอยู่บ้านคนเดียว
คุณพ่อบอกว่าเลี้ยงน้องโมได้ดีเท่านี้
แต่พรของพระเจ้าทำให้ลูกสาวเป็นแตงโมพัทรธิดาที่แข็งแกร่ง
และมีความคิดที่ดีอย่างที่ทุกคนรู้จักนะคะ
คือจริงนะหลายคนนะเข้าไปดูแล้วแบบรู้สึก

แต่ว่าเรารู้สึกว่าตอนนี้แตงโมน่าจะมีความสุข

คือคุณพ่อเนี่ยเคยเอาบรรยายเอาไว้ในใต้ภาพภาพหนึ่ง นะ ค่ะ
ที่บอกว่าในชีวิตลูกสาวคนนี้ไม่เคยได้ถักเปียกับเขาหรอก
เพราะว่าอยู่กับคุณพ่อคุณพ่อถักเปียไม่ได้
ไม่เคยถักเปียให้ลูกสาวไปโรงเรียน
เพราะว่าพ่อคนนี้ถักเปียไม่เป็น
แต่ก็ดูแลลูกได้เต็มกำลังของพ่อเลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่ง
แล้วที่ดูแลลูกมาอย่างแบบเต็มหัวใจ
สุดแรงกำลังของพ่อคนหนึ่งจริงนะคะ
แล้วก็เชื่อว่าคุณแตงโมคือรักคุณพ่อมากจริง
ไม่ว่าคุณแตงโมจะไปออกรายการไหนหรือทำอะไร
มักจะพูดถึงคุณพ่ออยู่บ่อยครั้งนั่นเองนะคะ
เห็นคุณแตงโมที่ไหนเห็นคุณพ่อโสพลที่นั่น
น่ารักมากเลยนะคะพ่อลูกคู่นี้นะคะ
นะเชื่อนะว่าตอนนี้ยังมีความหวัง
ความหวังในความยุติธรรมแล้วก็กระบวนการยุติธรรมต่าง
มันน่าจะเกิดขึ้นแหละเราเชื่อแบบนั้น
ค่ะนะคะก็ขอให้ทุกคนทำงานเต็มที่นะคะ
เพื่อคุณแตงโมนะคะที่เรารักแล้วกัน